ข่าวที่ทราบซึ้งใจนะคะ

ทำไมอะ โถลูกเอ้ย
อยากให้ฟังอย่างตั้งใจ

ไม่ได้ไปเจอถุงผ้าเล็กที่คุณย่าเคยมอบให้
ก่อนที่ท่านจะป่วยแล้วจากไปนะคะ
โดยมดดำคชาภาได้เผยภาพของในถุง
ซึ่งเป็นเครื่องประดับชิ้นเล็กอย่างเข็มกลัดและแหวน

เฮ้ย คิดถึงย่าจัง

ย่ารอหนูนะวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน

แต่ทุกชิ้นมันคือความทรงจำ
งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์
ดาราเข้ามากดไลค์ส่งกำลังใจให้มดดำคชาภา

ทับทิมปลาไปสามวงแล้วนั่นน่ะ

ไม่หรอกของแพงมดดำเอาไปขายหมดแล้วตอนย่าอยู่

ไม่น้อยนะคุณแม่ เออ นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ แล้วคนสมัยก่อน
เขาก็ต้องเพชรก็น้ำเนิ้มนี่คือ

วงอยากให้รักษาไพรินไว้ดี

ไพลินก็อันนี้ แต่ ในประเทศไทยแล้ว
ผมก็ขอพูดผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่

มดดำเก็บเอาไว้ให้ดีอย่าไปให้ผู้ชาย
ขอแค่นี้เพราะอะไรก็ตามแต่มดดำ
คือเวลาผู้ชายมาแบบมาคุยกับนางแล้วนางรู้สึกชื่นชอบนางก็จะให้เขาอะ

เยอะแยะไอ้ไข่อย่างนี้หายากจะตาย

จริง เสียดายไอ้ไข่ สโลแกนไงข่าวใส่ไข่สดใหม่มดดำให้เยอะ

ย่ารอหนูนะวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน